มีอีกแล้วสำหรับการแฮ็กเฟซบุ๊กแล้วก็ไปยืมเงินเนี่ย

ภรรยาของอาเอกสรพงศ์นี่มีอีกแล้ว
เป็นอดีตนักมวยชื่อดังเขาโดนอีกแล้วนะคะ
วังจันน้อยสอพลังชัยเป็นอดีตยอดนักมวยไทยนะคะ
เขาก็ได้หอบหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจปอท.
ให้เอาผิดกับคนร้ายที่แฮ็กเฟซบุ๊ก

หลอกยืมเงินเพื่อนสนิทของเขาค่ะ
นายอาพรโสภาพหรือวังจัดน้อยสพลังชัย
อดีตยอดนักมวยไทยก็นำหลักฐานไป
ร้องทุกข์กล่าวโทษที่ตำรวจกองบังคับการปราบรามการ
กระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือปอทนะคะให้สืบสวนจับกลุ่มคนที่แฮ็กเฟซบุ๊ก
แล้วก็ส่งข้อความไปหลอกแฟนคลับให้โอนเงินให้
นายอาพรบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์
ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีคนใช้เฟซบุ๊คส่วนตัวของนายอาพรเนี่ย
ส่งข้อความไปหาเพื่อนของนายอาพรให้โอนเงินให้
อ้างว่าตอนนี้กำลังเดือดร้อนนะต้องการใช้เงินด่วนนะ
เพื่อนบางคนก็หลงเชื่อโอนเงินไปให้ สองพัน บาท
แล้วก็ในวันเดียวกันคนที่แอบอ้างก็ส่งข้อความ
ไปหาเพื่อนอีกกว่า ยี่สิบ คน
ให้ขอโอนเงินในลักษณะเดียวกันแบบนี้ล่ะ
นายอภรบอกว่าระหว่างที่ถูกแฮ็กเฟซบุ๊ก
ตัวเองไม่สามารถเข้าใช้งานได้
ก็เลยเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็โพสต์ข้อความ
แจ้งเตือนเพื่อนในเฟซบุ๊คว่าอย่าหลงเชื่อ
ก็เลยนำหลักฐานต่างเหล่านี้ล่ะค่ะ
เข้าไปแจ้งความที่ตำรวจภูทรลำลูกกาและทางปอท.
ก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะแฮ็กเข้าไปในเฟซบุ๊ก
นะคะเพราะว่าตอนนั้นเขาใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือ
เป็นรหัสผ่านนี่ไงอีกหนึ่งเหตุการณ์แล้ว

เป็นรหัสผ่านเฟซบุ๊คจนคนร้ายแฮ็กได้ดังนั้น
ต้องเตือนเลยนะ เท่าที่ที่ฉันรู้จักหลายคนนะ

ใครที่ใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือเป็น password เฟซบุ๊ก
เปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยค่ะเขาเตือนเลยว่าให้เปลี่ยน
คือเขาเคยบอกกันแล้วนะคะเรื่องของพาสเวิร์ด
หรือว่ารหัสผ่านเนี่ยวันเดือนปีเกิดก็ดี
ใช่ เบอร์โทรศัพท์มันเป็นเรื่องที่ หรือว่า
คนร้ายมันเดาได้ อย่างที่คนร้ายคราวที่แล้วไง ใช่
ที่คุณดวงเดือนภรรยาเอกสรพงศ์เขาเข้าไปเสิร์ช
แล้วลองเอาเบอร์โทรศัพท์นี่แหละไปใส่รหัสผ่านเฟซบุ๊ก
แล้วเปิดได้ไง เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงอดีตนักมวยไทยคนนี้กันหน่อยค่ะ
ทำไมมองหน้าแปลกๆแต่พอผมลงเฟซไป เฮ้ยนี่ เขาก็ ส่งข้อความมายืมเงินเนี่ยแต่ไม่กล้าพูดไม่กล้าถามผมเนี่ยครับ
วังจันน้อยสพลังชัยคนนี้เนี่ยนะคะ
เขาเป็นยอดนักมวยไทยชื่อดังนะคุณผู้ชมนะ
ย้อนกลับไปเนี่ยเขาเป็นคู่ปรับบนสังเวียนของสามารถพยักอรุณ
อดีตนักมวยชื่อดังแล้วก็วังจันน้อย
เป็นนักมวยที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประเทศไทยตอนนั้น
ตอนนี้เนี่ยเขาเลิกชกมวยแล้วมาเป็นผู้ฝึกสอนมวยไทยนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะก็ถูกคนร้ายไปแฮ็กเฟซบุ๊คของเขา
เขายังมีแฟนคลับมีเพื่อนฝูงเยอะไงที่ตามเฟซบุ๊ก
แล้วก็พยายามจะไปหลอกยืมเงินนะคะ
ฉันเป็นคนร้ายนี่ร้อนหนาวแล้วนะคะ
หาเรื่องกับอดีตนักมวย ไม่คุ้มเลย นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ